ช่วงนี้ไปอัปเดตคดีที่มันเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะฮะที่มีคนงานร้านเฟอร์นิเจอร์ไปก่อเหตุยิงเพื่อนคนงานที่ทำงานบริษัทเดียวกัน
เป็นคนขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์จนเสียชีวิตแต่ว่าไปก่อเหตุไปยิงผู้ตายต่อหน้าลูกชายวัยเพียงสามขวบ
ลูกชายร้องไห้หาพ่อตลอดเวลา คือถือว่าโหดเยี่ยมมากมากนะคะแล้วมันเป็นการเจาะยิงด้วยปืนลูกซอง
ต้องครับนี่ล่าสุดจับได้แล้วสารภาพทำไปเพราะโมโหที่ผู้ตายเนี่ยชอบไปฟ้องเจ้านาย
ก็เลยมาก่อเหตุฆ่าเขาแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครควบคุมตัวในนบพลเทียนเพิ่มภูมิหรือว่าในการอายุ สามสิบห้า ปีครับ
เป็นผู้ต้องหาไปยิงในอีธรรมวัฒน์อายุสี่สิบปีซึ่งเป็นเพื่อนพนักงาน
ทำงานเป็นคนขับรถส่งเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันนี่แหละครับจนเสียชีวิต
จับได้เสร็จปุ๊บก็ทำนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณหน้าร้านปีนังเฟอร์นิเจอร์ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
หลังจากพลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครก็เดินทางไปควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปทำแผนนี่แหละครับ
นายทบพลเนี่ยถูกตำรวจชุดสืบสวนจับกุมได้เมื่อคืนนี้ที่บ้านพักหมู่สี่ตำบลบางยะแพรกสมุทรสาครพร้อมกับของกลางก็คือรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านูโวสีเทาดำทะเบียนกไก่พพานททงเจ็ดสี่เจ็ดสมุทรสาครที่ใช้ก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้บริเวณพงหญ้าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับในพื้นที่หมู่หกตำบลบางย่าแพรก ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นเขาบอกว่าเขาเอาไปทิ้งแม่น้ำท่าจีนแล้วที่บริเวณสะพานวัดน้อยนางหงซึ่งเจ้าหน้าที่
แล้วถามว่าทำไมถึงไปฆ่าเขาก็บอกว่าผมเนี่ยโมโหผู้ตายเรื่องงานถูกกันแกล้งมาตลอด
แต่พอไปเอาเรื่องนะพอผู้ตายเอาเรื่องของตนเองไปฟ้องเจ้านายก็อึดอัดทนไม่ไหวสิ
ครับตัดสินใจลาออกจากงานไป ออกไปแล้วนะแต่ว่าความแค้นมันอยู่ในใจ
ยังย้อนกลับมาก่อเหตุแล้วก็มาฆ่าเขานะฮะ
ตามคำให้การเขาบอกเขาถูกหักหลังโดนแกล้งเรื่องงานอะไรบ้าง
ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะทีนี้ทางด้านของนางอาตรีแก้วมณี
คนนี้เป็นสัญชาติลาวครับซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายก็บอกนะฮะว่า
เสียใจมากไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะมาเกิดขึ้นกับสามีของเธอ
รับว่าคนที่ยิงเนี่ยไม่ชอบสามีไม่ลงรอยกัน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุอะไรรุนแรงขนาดนี้
สามีก็อยากทำงานสร้างครอบครัวไม่อยากยุ่งเรื่องของใครเหมือนกัน
สี่ข้อหาด้วยกันก็คือเนี่ยฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือว่าชุมชนนะครับ